การสักขาลายเนี่ยก็คือจะเป็นที่นิยมของคนล้านนา
เขาเชื่อว่าถ้าศักดิ์เนี่ยเป็นการทดแทนพระคุณพ่อแม่
ทำไมต้องเป็นตัวสิงห์ทำไมต้องเป็นตัวมอม
แล้วตัวสิงตัวมอมทำไมต้องอยู่ที่ประตูเข้าวัด
สัตว์เหล่านี้มีอำนาจเป็นมงคลกับตัวด้วย
อาจารย์ระดาบอกว่าสักขาไม่เสร็จไปทำอะไรก็ไม่เสร็จ
ก็เลยอยากมาปิดจ็อบที่นี่
ผมว่ามันมันเจ็บพอพอที่เรารับได้นะฮะ
แต่ว่าต้องนั่นแหละต้องมีสมาธิหน่อย
ไม่งั้นแบบโอ้โหแตกกระเจิงกันเพราะว่าแต่ละทีมันจะรู้สึกตลอดนะฮะ
เวลาทิ่มไปมันไม่เหมือนเครื่อง

ซึ่งมันแตกต่างจากเครื่อง เพราะว่าเครื่องมันจะมีความเนี๊ยบของมันนะฮะ
ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นเครื่องจริงมันต้องมานั่งกรีดทีละเส้นทีละเส้นอย่างนี้มันไม่ได้
แต่เนี่ยสับตามหน้าเข็มมันจะแบนเหมือนเหมือนซ่อมเงี้ยเขาก็จะลงไปทีเดียวเงี้ย
มันก็จะได้อารมณ์ที่ไม่ fake มันเป็น real
เนี่ยฮะที่ที่แตกต่างว่าทำไมเครื่องมันทำแล้วมันไม่ได้อารมณ์แล้วมันทำไม่ได้
การสักขาลายเนี่ยคือสักตั้งแต่หัวเข่ามาจนถึงท้อง
การสักแบบนี้เขาเรียกว่าลาวพุงดำ
แล้วถ้าลาวภูขาวเนี่ยเขาจะสักถึงแค่ถึงแค่นี้ ถึงแค่ขอบกางเกงในนี้พอ

ขาก้อมเนี่ยคือ จะเป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกางเกงขาก๊วยแหละพูดง่ายๆ
ตรงพุงตรงท้องสักหมดแต่ตรงพุงตรงท้องจะจบอยู่แค่นี้
ตัวละครที่ผมสักเนี่ยมันเป็นตัวละครที่หันหน้าข้าง
แบบนี้เป็นบล็อกเหลี่ยม แล้วก็จะมีแบบบล็อกกลม บล็อกสี่เหลี่ยมมุมมน

บล็อกจะมีตัวละครใช่ไหมแล้วก็มีลายมีลายข้างใน
ซึ่งลายข้างในเนี่ยเขาจะใส่บางทีก็จะใส่เป็นดอก
อันนี้นี่ก็เหมือนกับใบมะพร้าวอะไรเงี้ยเนี่ยเลื้อยๆเนี่ยเหมือนใบผักกูด
ซึ่ง ดอกไม้หรือว่าลายพวกนี้มันถูกถ่ายทอดกันมาหลายรุ่นแล้ว
พวกที่สักบล็อกกลมนะข้างในจะเป็นนกยุงก็มี ทางฝั่งพม่าจะมีเยอะ
แล้วก็ขอบกางเกงข้างล่างเนี่ย ของผมอันนี้นี่คือเป็นการพัฒนามาแล้วนะ
อาจารย์รัตดาเล่าให้ฟังว่ารุ่นพ่ออาจารย์รัตดานี้จะกลับด้านกัน
ก็เหมือนกับโค้งอยู่ข้างล่าง ตัดตรงอยู่ข้างบน อารมณ์เหมือนขอบกางเกง
รุ่นนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาสักตอนเป็นเด็กอายุ บางคนอายุสิบสอง สิบสาม สิบห้า
สิบห้านี่ถือว่าช้าแล้วสิบหก สิบเจ็ดนี่เกินเกณฑ์แล้วที่ต้องสัก
สมัยยุคลุงเนี่ยหนุ่มน้อยต้องสักก่อน
ตัวละครมีเหมือนกันเป็นสัตว์สี่เท้าเหมือนกัน
แต่เศษเศษที่อยู่ระหว่างระหว่างบล็อกเนี่ย จะเป็นดำหมด
โครงสร้างเดียวกันแต่อันนี้มีสองเส้นอันนี้มีเส้นเดียว
รุ่นหลังถูกพัฒนาให้ให้วิจิตรขึ้น
อย่างลายดอกลายอะไรก็มีเยอะกว่าเดิม
แต่ตัวละครกับเศษอดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็ยังมีตัวละครเกษตรเหมือนเดิม
จอเลกับปลูเนี่ยเป็นคู่ดูโอกันนะ
ก็อันนี้ก็คือคล้ายๆกรณีแบบเมื่อ กี้ အဝဲ တလ။
Lakhi. มีตัวละครละสัตว์สี่เท้ามีแต่ดอกไม่ค่อยมี
เพราะเข็มโบราณ อันนี้มีดอกนี่ชัดมาหน่อย
ตาราง โครงสร้างเส้นแยก feel เดียวกับของผม

อาจารย์ระดาเคยเล่าให้ฟังว่า
ถ้าสักกันไกรนี้เกิดเป็นปากกยอสักกันไกรแล้วชาติหน้าเกิดมาได้เป็นปากกยออีก တချီစနီတဲ့အဝဲစီစာပီဟိုခိဘာနော်လတချီတချီရနေနေ။
วิธีการสักคือต้องมี คนจับคนหนึ่งตึงแบบตึงผิวหนังให้มันตึงแล้วก็สักเนี่ย
ถ้าผิวหนังไม่ตึงเนี่ยคือหมึกมันจะเข้าร่างกายผิวหนังเราไม่ไม่ได้ต้องตึง
ปัจจุบันนี่คือสองวันสองวันครึ่งหรือสามวันตีไปสามวันอะพี่เสร็จคนหนึ่ง อืม တဒီတော့ဆောလာတမနာနိကနေဒီတော့လောကေချေဒီတော့ကလောကေခုဒ။
เล่มเล่มเล่มใหม่เนี่ยคือ ใช้เข็มปลอดภัย แล้วก็ใช้ง่าย มันทำงานได้ดีกว่า แล้วก็มันปลอดภัยจากเชื้อโรคอะไรต่างๆ
เริ่มสักตอนแรกเนี่ยเขาจะเริ่มสักขาซ้ายก่อน เริ่มสักขา
ซ้ายเป็นอันดับแรกเริ่มตั้งแต่ตรงหัวเข่าเนี่ย แล้วก็เดิน
เส้นคู่นี่ขึ้นมาเลย เดินเส้นคู่ขึ้นมาถึงเนี่ยยันบน
นี่หมดนี่ แล้วก็ขวางแล้วก็สักข้างใน ขวางแล้วก็สัก
ข้างในขวางแล้วก็สักข้างใน สักข้างในแถวนี้เสร็จ เดิน
เท้ามานี่เรามาสักแถวนี้ แถวนี้เสร็จมาทำข้างนอก อัน
นี้เจ็บ เจ็บนี้เจ็บแน่ เจ็บทนได้ อันนี้เจ็บกรีดหน่อย
ข้างในหนังอ่อนใช่ไหม วัดใจกันไปเลยแถวเนี้ยแถวนี้วัด
ใจกันไปเลยถ้าผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็คือหยุดสัก
แล้วก็มาเจ็บหนักกันอีกทีนึงด้านหลัง เจ็บหนักกันอีกที
ด้านหลัง ตอนสุดท้ายตอนใกล้จะเสร็จ สุดท้ายก็คือนี่ไง
สามเหลี่ยม ห่อมาเหลือแค่ไหนตามนั้น
พูดถึงรูปแบบพูดถึงสักติดลบไม่ได้นี่เหมือนกันกับ
ลายรุ่นใหม่ แต่แตกต่างอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าการสักขา
เนี่ยสักให้เป็นกางเกงเนี่ยมันต้องสักให้เสร็จถึงจะดู
กางเกงเหมือนเราสักเสร็จแล้วแต่ถ้าเราสักไม่เสร็จ ไป
ไหนไลน์มันก็จะฟ้อง ว่าไลน์เนี่ยมันสั่งไม่เสร็จ ผมว่ามัน
เป็นเรื่องความใหญ่และใช้เวลาเยอะใช้ความอดทนเยอะเหมือน
กัน ถ้าอยากจะสักขาลายเหมือนกับที่ผม ผมมาสักผมได้รับ
การสักแล้วผมอยากสักได้ผมอยากสักเป็น ผมอยากสักตาม ต้อง
ถูกสักก่อน ถ้าถูกสักแล้วเราจะมีความเข้าใจเบื้องต้น ว่า
หนึ่งละความเจ็บเป็นอย่างนี้ สองวิธีการทำเบื้องต้นเรานอน
ศักดิ์เราไม่ได้ลุกขึ้นมามองเราเราไม่ได้เห็นหมดก็จริง
อยู่แต่ความรู้สึกที่เราได้รับ กับลายที่ติดตัวเรา
เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราได้แบบมาแบบหนึ่งอะขามันติด
ตัวละล้างไม่ออกจะดูวันไหนก็ได้สงสัยอะหัวเป็นยังไง
มือเป็นยังไงดอกเป็นยังไง ก็มองหาตัวเองได้เบื้อง

ปัจจุบันนี้มีการนิยมสักเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าหลาย
คนคิดว่าลายสักแบบนี้ไม่มีแล้ว คนที่สักขาลายที่
จะให้เราเห็นน่ะมันน้อยแล้วน้อยมาก และยังไม่พอ
ถึงเขาสักขาลายมา เราอยู่ใกล้เขาแค่นี้ถ้าเขาไม่ได้
ดึงกางเกงขึ้นหรือว่า เราก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเป็น

งานสักแบบนี้ ที่แน่ๆแล้วก็คือมีน้อยมีน้อยต้อง
มีความสำคัญ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรารัก รักลาย
แบบนี้ด้วย เพราะลายแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาติ
ภัณฑ์เรา แล้วเรามีโอกาส เราควรทำไม่ควรปล่อยโอกาสนี้
พลาดไปเพราะว่าผมก็ทำงานศักด้วยผมมีโอกาสมาเจอ
อาจารย์ระดาไม่ทำไม่ได้อะภารกิจนี้จริงอยู่มันเป็นการ
เลี้ยงชีพแต่ความภาคภูมิใจเบื้องลึกเนี่ยมีแน่นอน
เพราะว่าเราได้อนุรักษ์ ลายสักแบบนี้ ไว้ ให้กับกลุ่มคน
เอเชียคนประเทศไทยคนชาติพันธุ์คนอะไรทุกอย่างเลย
ที่อยู่ในภูมิภาคนี้อะพูดง่ายๆเออเป็นความภูมิ
ใจที่ได้ ที่ได้อนุรักษ์ แล้วก็ มีความสุขด้วยแล้ว

โปรดติดตามโปรดติดตาม